กันที่ลูกทุ่งสาวหมอลำใช่ทุกสำเนียงเวียงนรมน
กว่านะช่วงนี้หลายคนคิดถึงเพราะว่าล่าสุดนะคะ
เตรียมอีกแล้วน้องเตรียมจะไปรำถวายพ่อปู่
คือที่คิดถึงเพราะอะไรพอไปลำอะไรเนี่ยน้องได้อะไรดีมาน้องก็มาบอกไง
คือตอนนี้นะคุณขางานจ้างงานร้องเพลงของน้องเวียงเนี่ยแน่นสุดเลย
ล่าสุดมาพร้อมกับอัลบั้มโอ้ละหนอมหมอลำ
แต่ละเพลงนี้นะฮิตมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงโอ้ละหนอหมอลำ
สอเขียนคิวลุดมือแฟนเก่ากลับใจ
น้องบ่ได้ต้องการอียังคิดฮอดจังกุลังกาดังทุกเพลง
แล้วมีหนึ่งเพลงในอัลบั้มนี้นะมันมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าคุณผู้ชมคิดฮอดจังภูลังกาเนี่ย
เวียงเล่าให้เราฟังว่าเพลงนี้เดินทางไปถ่ายเอ็มวีที่บึงกาล
คุณผู้ชมดูโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก
ช่วงที่กำลังจะถ่ายทำนี่นะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
ฝนมันตกตกหนักแล้วจะถ่ายกันยังไงล่ะเดินทางขึ้นมาก็ยากลำบาก
น้องก็เลยไปอธิษฐานขอพ่อปู่อือลือบอกว่าเนี่ยเป็นอัลบั้มสำคัญในชีวิตของลูกเลย
ถ้าอยากให้ลูกโด่งดังนะขอเถอะนะพ่อช่วยโดนบันดาลให้ฝนหยุดหน่อย
ให้กองถ่ายเนี่ยถ่ายทำได้สำเร็จไม่นานคุณผู้ชมฝนหยุด
สร้างความแปลกใจกับตัวเธอแล้วก็ทีมงานเป็นอย่างมากเลย
ล่าสุดน้องเวียงเปิดใจกับน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าหลังจากที่หนูนี่นะอธิษฐานนะคุณพี่ค่ะทุกอย่างเป็นไปตามที่ขอ
ก็เตรียมตัวจะเคลียร์คิวงานเดินทางไปถวายเสียงค่ะ
พร้อมกับรำถวายพ่อปู่อือลืออีกสักครั้งหนึ่งด้วยความศรัทธา
ไปฟังน้องเวียงคนสวยกันหน่อยค่ะ
กำลังจะถ่ายฝนตก
ฝนตกลงมาแบบปล่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมันไม่สามารถที่จะเอากล้องออกไปถ่ายได้ซึ่งมันก็เปียกอะไรอย่างนี้ค่ะ
นมมือขึ้นแล้วก็บอกว่าสาธุเด้อปูเอ้ยลูกหลานนี่
มาถ่ายเหตุงานมาถ่ายงานเด้อ
อัลบั้มนี้เป็นชื่อเสียงของลูกหลาน
คันปูอยากให้อัลบั้มนี้เป็นที่หูจัก
ก็ขอให้ฝนเซาแล้วก็ให้กองถ่ายสำเร็จราบรื่น
นาทีแบบฝนหยุดหยุดไปเลย

แล้วเวียงก็เลยเฮ้ยท่านรับรู้แล้วขนลุกไปหมด
ขนลุกไปหมดแล้วตอนที่ไปถ่ายเนี่ยค่ะ
มันต้องปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
แล้วก็ไปตามจุดตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันขนลุกตลอดเลยพี่แน่นอนค่ะพี่

เวียงจะต้องไปหาปู่อีกครั้งหนึ่ง
เวงเตรียมใจไว้แล้วค่ะว่า
ว่าจะไปร้องไปรำถวายองค์ปู่แน่นอนค่ะ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ